เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นเทศกาลงานบุญใช่ไหมคะ

เทิงไทยรัฐของเราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปตามติดชีวิตซุปตากันหน่อยนะคะ
ที่ยึดธรรมะเป็นแสงสว่างนำพาชีวิต
เขาบอกว่าบางคนเนี่ยธรรมะถึงกับเปลี่ยนชีวิตกันเลยทีเดียว
จะมีใครกันบ้างติดตามจากรายงานค่ะ
เจ้าของเพลงฮิตในตำนานสาวกระโปรงเหี่ยนพี่พีเสดิร์ด
คือนักร้องลูกทุ่งซุปตาคนแรกที่เราต้องยกให้เป็นสายธรรมะธรรโมตัวจริง
และก่อนที่พี่พีจะเดินสายทำ
หาโอกาสเข้าวัดปฏิบัติธรรมถือศีลแปดเป็นประจำสม่ำเสมอ

ก็ต้องบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้มีธรรมะเปลี่ยนชีวิตโดยแท้ค่ะ
เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าสมัยก่อน
ทำงานหาเงินใช้ชีวิตกลางคืน
รายล้อมไปด้วยอบายมุกจนชีวิตนั้นตกต่ำ
แต่โชคยังดีที่มีกรยานมิตรชักนำให้ศึกษาธรรมะ

นับตั้งแต่นั้นมาแม้จะยังยึดอาชีพนักร้องเลี้ยงตัว

ทั้งเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงมาโดยตลอดค่ะ
อีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งแถวหน้าของวงการ

ก็ต้องมีชื่อของพี่ไผ่พงศธรติดโผล่เข้ามาด้วย
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังเจ้าของฉายา
หนุ่มตามฝันจากบ้านไกลคนนี้แหละค่ะ

แล้วก็ยกให้เป็นไอดอลของซุปตาสายบุญ
ใครที่ได้ติดตามชีวิตของพี่ไผ่

ว่านอกจากเรื่องงานเรื่องธุรกิจ
และวิถีชีวิตที่แสนจะเรียบง่าย
ภัยเขามักจะทุ่มเทให้กับพระพุทธศาสนา
หาเวลาฟังธรรมะจากพระอาจารย์มากมาย
ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงินสร้างสาลา
สร้างวัดสร้างพระพุทธรูป
รวมไปถึงมีการนำรถแห่

ให้กับครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถืออีกด้วยค่ะ

ก็มีการไลฟ์พาแฟนเพลงสวดมนต์นั่งสมาธิ

ช่วยให้เขานั้นเข้าใจสัจธรรมของชีวิตมากขึ้น
ข้ามมาดูฝั่งลูกทุ่งสาวกันบ้างค่ะ
เราขอยกตัวอย่างของพี่ดาวมะยุรี

เราจะเห็นภาพนักร้องลูกทุ่งสาวเสน่ห์เหลือล้น

ก็เรียกได้ว่าเป็นสายบุญคนหนึ่งของวงการค่ะ

ยืนรอตักบาทหน้าบ้านทุกวัน

แฟนคลับมักจะได้เห็นกันอยู่บ่อย
รวมไปถึงการตระเวนร่วมงานบุญแบบไม่ได้ขาด

พี่ดาวก็จะนุ่งขาวห่มขาว

หวังพึ่งธรรมะชำระจิตใจ

รู้จักปล่อยวางอีกด้วยค่ะ
ปิดท้ายกันที่ลูกทุ่งสาวสุดแซ่บแห่งยุค

กระแตก็คือนักร้องสาวสายบุญอีกคนก็ว่าได้ค่ะ

กระแตเองก็มักจะหาโอกาสชวนครอบครัว
นุ่งขาวห่มขาวเข้าวัดปฏิบัติธรรม
ชำระล้างจิตใจของตัวเองแบบไม่เคยขาด
แม้ไม่ได้มาวัดก็สวดมนต์ทำสมาธิ

กระแตเคยบอกเอาไว้นะคะว่าชีวิตที่มาไกลถึงทุกวันนี้
จะเรียกได้ว่าเป็นอานิสงฆ์จากสายบุญสายหมู่
หรือจะเรียกว่าสายสู้ชีวิตเธอบอกได้หมดค่ะ
แต่บันเทิงไทยรัฐฟันทงให้เลยนะคะ
ว่าทุกองค์ประกอบที่ว่ามานี่แหละค่ะ
ที่ทำให้ชีวิตของเธอนั้นมีแต่เรื่องดี
เรื่องปังไม่เคยขาด